รู้จะใช้คำอะไรกับเรื่องนี้

นี่แหละครับคุณผู้ชมนางเอนะครับ
ขึ้นโรงพักสพนางรอง

เนี่ยส่วนตัวฉันในสามสิบเอ็ดปี
นะโอ้มีผัวขี้ยาตีฉันประจำ
แล้วให้ฉันเนี่ยนะจะให้ไปนอนกับคนอื่น

เลิกเหรอเอเดี๋ยวเอ็มจะปล่อยคลิปนะ

เดี๋ยวจะได้อายกันทั้งโซเชียลมีเดียแล้ว
แล้วตีเธอด้วยฮะเธอบอกต้องหอบลูกสองคนนะครับ

แล้วก็ผู้ชายที่จะบังคับให้เธอหลับนอนด้วย
นี่แหละครับโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
โอ้โหถึงบอกถึงบอกอะไม่รู้จะใช้ คำไหนดีฮะ